เรื่องของเงิน ห้าพัน บาทกับเรื่องของโครงการเราไม่ทิ้งกัน
ท่านก็บอกว่าฉันถูกทิ้งหรือยังก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าไม่ได้รับข้อความตอบรับมาเงินก็ยังไม่ได้

เขาค่อยทยอยตรวจสอบใครผ่านเกณฑ์ก็ทยอยโอนเงินให้
ก็ตามที่เขาคาดการณ์ไว้นะว่าล็อตแรกก็น่าจะได้ช่วงเวลานี้แหละ
แล้วก็หลังจากนี้ก็คือค่อยทยอยแจกไป
แต่ทีนี้มันมีประเด็นตรงที่ว่าวันแรกคนที่ได้ก็ดีใจแหละค่ะ
แต่ก็จะมีบางกลุ่มคนที่ได้แล้วก็ออกมาโพสต์ทำนองเหมือนกับว่า
เฮ้ยได้ด้วยอะโกหกแล้วทำไมได้อะ
หรือบางคนก็เป็นแบบอุ๊ยเศษเงินหลังตู้เย็น
เรื่องนี้เป็นดราม่าหนักเลยเหมือนกันนะคะ ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
นายลวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ
เขาก็ออกมาบอกว่าล็อตแรกเนี่ยมีคนผ่านการคัดกรองคุณสมบัติไปแล้วหนึ่งล้านหกแสนคน
ซึ่งวันนี้น่าจะมีคนได้เงินเนี่ยประมาณ สองแสนแปดหมื่น คนนะคะ
วันที่ เก้า เมษายน เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพัน คน แล้วก็วันที่ สิบ เมษายน หกแสนสี่หมื่นสี่พัน คนค่ะ
ก็จะทยอยจ่ายไปทุกวันทุกวันตามผลการคัดกรอง
คิดว่าจะมีผู้ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติไม่เกิน แปด ล้านคนนะคะ
จากที่ลงทะเบียนกันมาเนี่ยยี่สิบสี่ล้านคนโอ้โหได้แค่หนึ่งในสามเท่านั้นเองนะ

ทีนี้อย่างที่บอกว่ามันเกิดดราม่าขึ้นหนักมากในโซเชียลมีเดียนะคะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่า ห้าพันเข้าบัญชีแล้วค่ะ ก็แค่เศษเงินหลังตู้เย็น
โอ้โห คนที่เขาไม่ได้เนี่ยคุณเขาเดือดมากเลย โอ้โห
คนเข้าไปขุดคุยในเฟซเขาเยอะนะ
คนเข้าไปถล่มด่าหนึ่งแล้วคนก็เข้าไปขุดสองว่าอ้าวชีวิตเธอนี่

ชีวิตดีนี่มีตู้รองเท้าตั้งเยอะซื้อรองเท้าซื้อกระเป๋าใช้ชีวิตหรูอยู่สบาย
แล้วมาลงเงินแบบรับเงินห้าพันบาททำไมอะไม่ได้เดือดร้อนจริงนี่นะ
คือคนด่าทั้งตัวเจ้าของโพสต์ด่าลามไปถึงรัฐบาลว่านี่ตรวจสอบยังไง
มันมันได้ผลจริงหรือเปล่าว่าแบบคนนี้เขาสมควรได้รับเงินช่วยเหลือแล้วอะไรแบบนี้นะคะ
คือสุดท้ายแล้วต้นโพสต์ต้องออกมาโพสต์ใหม่บอกว่า
ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นรู้เท่าไม่ถึงการ
แล้วเธอก็ย้ำว่าจริงแล้วที่เธอออกมาโพสต์คือโพสต์ยาวมากนะ
ชี้แจงว่าคือเธอตั้งใจประชดรัฐบาลว่า ห้าพัน มันทำอะไรไม่ได้หรอก
ช่วยเหลือคนอื่นเงินแค่นี้ทำไมคุณไม่ทำให้มันได้เยอะกว่านี้
หรือว่าสิ่งที่ประเด็นที่เธอพูดก็คือว่า
เงินที่รัฐบาลเอามาแจกคืนเนี่ยมันคือเงินภาษีที่เราจ่ายกันทุกวันมีตั้งเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน
ทำไมยังจะต้องมานั่งแบบให้ลงทะเบียนแล้วต้องมานั่งรอได้รับคัดเลือกว่า
ใครที่จะเป็นคนได้เงินบ้างมันควรจะเป็นประชาชนทุกคนหรือเปล่าที่ได้เงิน
อันนี้คือคำชี้แจงของเธอนะแต่ก็เอาละค่ะก็โดนถล่มไปยับเยินมากแล้วอะนะคะ
กันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ากลุ่มที่จะได้รับพิจารณาก่อนก็คือกลุ่มคนที่ประกอบอาชีพอิสระ
ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมแล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ก็คือกลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลคนขับแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมะคุเทศ
แล้วก็อาชีพค้าขายร้านอาหารนะคะแต่นี่ก็มีแม่ค้าหลายคนนะที่บอกว่าไม่ได้อะ อืม
ส่วนกลุ่มที่ไม่เข้าเกณฑ์ค่ะค่าราชการนักเรียนนักศึกษาเกษตรกรผู้ค้าออนไลน์โปรแกรมเมอร์
แล้วก็คนงานเกาะสร้างอันนี้ก็เป็นดราม่าเหมือนกันว่าอ้าวเขาก็ได้รับผลกระทบเต็มเหมือนกันนะ
คนงานก่อสร้างแถมยังมีคนโพสต์ด้วยว่าเป็นครูทำไมได้อะ
อย่างคนงานก่อสร้างเขาได้เงินเป็นรายวันแล้วไม่มีการก่อสร้างแล้วเอาที่ไหนกินนะอะไรแบบนี้นะฮะ